ป่าช้ามาร์เก็ตเพชรบูรณ์หลอนน่าอุดหนุน

คือพ่อค้าแม่ค้าที่จะไปขายของที่นี่
ต้องแต่งผีนะคะแต่พี่เบิร์ตไม่ต้องแต่งนะคะ
ครับผม ผมล้างหน้าออกอย่างเดียวกับไม่ทำผมก็เป็นได้แล้วครับ ขายได้เลย

เห็นไหมด้านหน้าเป็นอะไรป่าช้าคาเฟ่
ใช่ค่ะแม่นาคออกจากหม้อเห็นไหมคะพี่นี่คืออะไรเมนูป่าช้าคาเฟ่
อย่าเพิ่งไปได้ไหมคะเอาภาพเมื่อสักครู่กลับมาหน่อย
อ่า จะสั่ง จะสั่ง เมนูเครื่องดื่มพี่เบิร์ตสั่งพี่ต้นสั่ง เมนูเครื่องดื่มเมื่อสักครู่ อ่า

นี่ไง นะคะเปรตสองตัว

ผ้าอ้อมลา เต้ ผม ผมเอากระหังโบยบินไม่ใส่น้ำตาล
กระหังโบยบินไม่ใส่น้ำตาล
สางสาวพราวเสน่ห์
นาวโซดา ชอบมากเลยอะชอบมากเลยอะ
แล้วคือคนที่รับออเดอร์เนี่ยท่านต้องจำให้ได้ด้วยนะ
ไม่ใช่สั่งกระสือวิบวับแล้วไปเอาแวมพายมาให้

แล้วจะจำได้ไหมจำได้สินะเขาขายมานานแล้วนะ
โผล่อีกทีได้ไหม โอ้ยอย่าโผล่บ่อยนะครับ

ตลาดนัดให้คนพ่อค้าแม่ค้า

มาขายกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
อาหารพื้นบ้านก็มีนะจ๊ะแล้วเห็นไหมคะพ่อค้าแม่ค้าทุกคน
จะต้องแต่งผีตามคอนเซ็ปต์ที่ทางการนี่ใช้คำว่าทางการ
คือทางเจ้าของที่นะทางวัดเขาบอกไว้

แต่ต้องแต่งผีนะคะอาหารพื้นบ้านมีอะไรบ้าง
ชะดาลงครกเอาไหมชะดาลงครก
ชดาลงครกคือตำไทยเจ้าแม่สถานสวงเอาไหม ตำ อะไรอะ

เจ้าแม่สถานสวง หรือพี่ต้นจะเอาอันนี้น้องตัน
นีตั้งครรภ์ น้องตานีตั้งครรภ์ เมี่ยงคำ อะไรนะ คือตามอะไร เนี่ยรับรองว่าไม่ไม่ได้กินแน่ๆเลย หรือเอาลูกกรอกขนองไฟ
เนื้อย่าง ลูกชิ้นปิ้ง โอ้โหชื่อพิสดารมากขนาดนั้น ลูกกรอกขนองไฟอ่าแต่ละคนอย่างที่
ออกไปค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มเลยแต่ต้องเป็นผีนะคะฟังเสียงจ้ะ มีอย่างแรกนะคะ ยำคนละยำสองยำ แล้วก็ ลูกกอกขนองไฟ ลูกกอกขนองไฟค่ะ อ๋อเมนูนี้ก็คือ เอ่อเจ้าพ่อลุยสวนค่ะ
เจ้าพ่อลุยสวนก็คือตำป่านะคะ
ตามป่าที่บ้านเราเรียกว่าตามป่า
ภาษาผีชื่อพญาเจ้าพ่อลุยสวนค่ะ

ค่ะ เมนูถัดมานะคะ ก็คือ ตานีตั้งครรภ์ค่ะ
หรือเมี่ยงคุณยายอุบล
พี่เอาไหมคะแต่นี่ตั้งคันนะคะ
พวกเรา เราเลือกสั่งคนละยำเนี่ย

ยำหนึ่งพี่ปุ้ยยำหนึ่งผมยำหนึ่ง

พี่ต้องเอาอันนี้นะคะลูกกรอกขนองไฟ

ทีนี้คุณผู้ชมเรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าอาวาส

พื้นที่ตรงนี้สมัยก่อนเป็นป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน
แต่ทีนี้มีการตัดทำถนนต่าง

ก็เลยกลายมาเป็นทางหลักที่จะใช้เข้าวัด
แต่ก็ยังมีสถูปเก็บอัฐิของผู้เสียชีวิต

คือก่อนหน้านี้พอมีการปรับปรุงแล้วทางร้านทางวัดเนี่ย
มีการทำกาแฟชื่อว่าป่าช้าคาเฟ่
หลังจากนั้นมีการพัฒนาต่อยอด
ให้มีตลาดก็จะเป็นเนี่ยค่ะตลาดนัดป่าช้า
ชาวบ้านก็นำอาหารพื้นถิ่นมาขาย

พี่เบิร์ตแต่งผีไปนะ พี่จะได้รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว รวมทั้งได้รับตั๋วผีบอกสำหรับไปแลกอาหารได้อีกหนึ่งเมนู นี่ภาพนี้หลอน มากเลยอะ ตั๋วผีด้วย ใช่ค่ะ อันนี้ตั๋วผี ของแท้นะ คะอะหลังจากที่เปิดตัวมาได้สี่วันครับ เฮ้ย เออเออเอออันนี้ตั๋ว ผีของแท้ด้วยเออ มีตั๋วผี ด้วยเหรอฮะ งานก็ผีแล้วยังมีตั๋วผีอีกของแท้ฮะ
ไม่ใช่สิตั้งแต่สี่ธันวาปรากฏว่าคนสนใจล้นหลามเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเชิญชวนนะคะใครที่อยากไปเปิดทุกวันโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ รายได้ส่วนหนึ่งนอกจาก
กลุ่มคือคุณสองคนไปปาชะมาร์เก็ตส่วนต่อไป